ต้องไปรับงานแถวปล้องพระจุลพอดีเลย

ก่อน ขายงานนิดนึง รับงานพิธีกรนะ อ๋อเหรอ เออจริงเหรอ เฮ้ยเขาเขา
ที่หลังขายงานขายให้หมดสิ เออ เออ
เกจ นะครับ ขายเก่ง
ผู้ผู้จัดรับทราบนะครับเวลาซื้อซื้อสามนะ
ค่ะนี่จะบอกว่าป้อมพระจูนมีหัวขโมยน่ากลัวมากพี่เบิร์ต
คนขับรถกระบะขับรถกระบะท้ายกระบะเนี่ยมีง้อ
ปรากฏว่านี่หัวขโมยกระโดดขึ้นมาท้ายกระบะ
มานั่งกินง้อสบายใจเลยอะค่ะ
โอ้ย ตายแล้ว ไปเถอะ เดี๋ยวเขาก็ลง มันไม่ลง น่าบอกก่อน
เขาหาทางเขาอยู่ในนี้ของเขาเขารู้

เลี้ยวซ้ายไง หรือ
เร็วขี่เร็วเดี๋ยวเขาก็ลง
มันกระโดดลงยังไงล่ะเธอ เนี่ยจะเอามันออกไปถึงไหนแล้ว
ก็บอกว่าไปถึงป้อมเดี๋ยวก็ทหารก็จัดการ
เดี๋ยวก็ไปกัดไปนั่นเขา ไม่ขา
บ้า ไม่หมดหรอก
หัวขโมยรายนี้ก็คือลอลิงไต่ราวนั่นเองนะคะ

ทั้งชิมและทั้งชิวนะเห็นไหม
กินไปมองบรรยากาศไป
คือชาวบ้านเรียกสั้นว่าป้อมพระจุล
แต่จริงคือป้อมพระจุลจอมเกล้า
อยู่ในพื้นที่อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการนะคะโอ้โห

คือแฟนแม่ค้าเงาะเนี่ยพาแฟนไปเที่ยวที่ป้อมพระจุล
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเอาเงาะติดไปด้วยเนี่ย
พอขับรถไปเอ้าปรากฏว่านั่นขนาดว่าเอาอะไรปิดแล้วนะ

กระโดดมาท้ายกระบะแบบนั้นแล้วก็นั่งกินสบายใจนะคะ

เจ้าของรถสิคะเขาไม่สบายใจ
แกบอกว่าขืนปล่อยไว้แบบนี้เรื่อยไปนะ
เงาะต้องหมดแน่เลยก็พยายามบึงรถหนีนะ

เออนี่แหละค่ะทีนี้ทำไงล่ะคะ

พี่ทหารที่อยู่หน้าป้อมพระจุลนั่นแหละ
ให้ช่วยเอาลิงตัวนี้ออกไปหน่อยได้ไหม
รู้ว่ามันกำลังจะกระโดดเองเอาไม่กระโดดค่ะ

นี่สุดท้ายแล้วทหารก็ไม่ต้องเดือดร้อนด้วยนะคะ
กินเองกลับเองนักเลงพอค่ะ
สงสัยจะอิ่มแล้วแหละอิ่มแล้ว
แต่ก็ไม่ลืมที่จะถือเงาะติดไม้ติดมือไปด้วยนะคะ
เจ้าของรถบอกว่าสาเหตุที่ต้องบึงรถหนี
เพราะกลัวว่าถ้าเกิดว่าจอดมันเนี่ย
จอดรถเนี่ยมันจะตามหาพักพวกมากินด้วย
เห็นลูกลิงลูกลิงตัวเล็กเพียบเลยนะคะ

อย่าลืมเก็บของมีค่าของกินโดยเฉพาะของกินนะคะ
ให้ดีไม่งั้นแล้วมันอาจจะโดนปล้นได้นะคะ

แล้วก็บรรยากาศดีด้วย ค่ะ ครับ